แล้วเขาก็เอาบัญชีเราเป็นชื่อเราไปทำแบบสิ่งผิดกฎหมายต่างนานา
แต่ตรงนี้เนี่ยผมว่าอันนี้หนักหนักมากนะฮะ
เพราะมีผู้เสียหายสองคนเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

ว่าเงินคุณหมุนเวียนมากน้อยขนาดไหน

ก็เลยมีคนที่รู้จักกันเขาแนะนำเอางี้สิมา
เอาชื่ออะไรมาเดี๋ยวเปิดบัญชีแล้วเอาบัญชีมาฝากไว้ที่ฉันนะ

ไปไปมามาสรรพากรเรียกเก็บภาษีมาแปดร้อยกว่าล้าน

โอ้โหเลยนะใช่ไหมแปดร้อยกว่าล้าน โอ้โหทีนี้แบบมึนตึ๊บเลย
จะเอายังไงกับชีวิตนี่ฮะทางคุณพิทักษ์สิริวงศ์นะครับ
เป็นนายกสมาคมพิทักษ์ไทยนะฮะพาสองผู้เสียหายมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
คนหนึ่งอยู่ระยอง นะฮะ นี่ฮะคือเธอตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ ค่ะ
คุณสุรนุชสังคทิพย์อายุยี่สิบเก้านะฮะ คุณสุรนุชบอกว่าอย่างนี้ฮะ
รู้จักกับผู้หญิงคนนึงนะสมมุติว่าชื่อเอ แล้วก็สามีของเอด้วย
ทั้งสองเนี่ยอ้างว่าเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทหลายแห่ง
มีอยู่วันหนึ่ง คุณสุรนุช ต้องการกู้ซื้อบ้านแต่ติดตรงที่ ไม่มีเงินแบบหมุนเวียน
ในบัญชีที่จะพอในการกู้ทางเอเนี่ย มาบอกว่าให้คุณสุรนุชเนี่ยไปเปิดบัญชีนะ
เอารหัสมาให้หมดแล้วฝากไว้กับเอเดี๋ยวเอเอาเงินเข้ามันจะได้มีเงินหมุนเวียน
จนกระทั่งตุลาคมปีหกสี่ สามีของเอเสียชีวิต เอก็เข้ามาดูแลแทนทั้งหมด
ปกติจะให้ชื่อสามีเป็นคนดูแลเอมาดูแลแทนหมด แล้วให้เปิดบัญชีเพิ่มอีก
จนกระทั่งยี่สิบพฤษภาคมหกห้า อยู่ดีๆมีหนังสือจากกรมสรรพากรพื้นที่
จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ส่งมาหาส่งมาเตือนระบุชื่อของคุณสุรนุช
ให้ไปชำระเงินภาษีอากรคงค้างในฐานะผู้ต้องร่วมรับผิดชอบหนี้
ของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งค้างค่าภาษีอากรอยู่กับสรรพากรพื้นที่
จังหวัดสะแก้ว เมื่อแปดกุมภาพันธ์หกห้านะฮะ ยอดนี่โอ้โห
ท่านผู้ชมครับเป็นลมล้มพับเลยนะฮะแปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านเก้าแสนกว่าบาท
แล้วต้องมาชำระภายในสิบห้าวัน หากพ้นกำหนดจะถูกดำเนินคดี
คุณสุรนุษย์บอกว่าตัดสินใจโทรหาเอฮะเอบอกเอาไม่ได้เดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวจัดการให้อืมเงียบเงียบหายไปเลยนี่ฮะอันนี้ที่เขาถูกกล่าวอ้างนะค่ะอ่า
เท็จจริงอย่างไรเนี่ยต้องรอฟังทางฝั่งเอเขาด้วย แต่ว่าอันเนี้ยที่เขามา บอกเล่าเรื่องราวว่า
มันเป็นอย่างนี้ มีอีกคนนึงนะฮะคุณกุลวิวัฒน์นะครับอายุสี่สิบ
คุณกุลวิวัฒน์บอกว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะ ก็ต้องไปกู้เงินแบงค์
แล้วก็อ้างว่าถูกทางเอเนี่ยบอกให้เปิดบัญชีนะ ก็ไปตรวจสอบนะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเอ้า แล้วเรามีชื่อไปเป็นกรรมการบริหารของบริษัทแห่งหนึ่งได้ยังไง
ในบัญชีมีเงินหมุนเวียนตั้งสองร้อยล้าน ก็เลยรีบไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนที่สนโชคชัยในกรุงเทพนะฮะ
เป็นหลักฐานเอาไว้แล้วก็พยายามติดต่อเอแต่ไม่สามารถติดต่อได้
เชื่อว่านี่คือขบวนการใหญ่หรือเปล่า

แล้วเอาเงินหมุนเวียนเข้าออกวันหนึ่งเนี่ย

ผมโดนเกือบเกือบร้อยล้านแล้วครับ เกือบร้อยล้านเลย

ผมโดนกระบวนการนี้หลอกแล้ว

แล้วเขาได้ประโยชน์ไปให้ออกมารับผิดชอบหน่อยครับ
เพราะตอนนี้ทางเราเดือดร้อนมาก

นะครับแล้วก็เหมือนกับว่า
เอาเรามาทิ้งปล่อยทิ้งกว้างแล้วก็หายไปเลยอย่างนี้
ว่ามันน่าจะเป็นภัยสังคมมากครับ อ่าคือทางสองคนนี้บอกใบใบที่เรียกเก็บเงินภาษีเนี่ยมันมาถึงตัวแล้ว ใช่
แต่ทางฝั่งทางเอเนี่ยถ้าอยากชี้แจงอะไรยังไงก็ลองบอกมานะฮะ เออหรือว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นมันเป็นขบวนการหลอกลวงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า นะคะ โอ้โหถ้าเป็นขบวนการหลอกลวงจริงๆมันน่ากลัวมากเลยนะพี่อุ๋ยแบบเนี้ย อืมเดี๋ยวต้องรอฟังเขาหน่อย ครับ